วันแห่งความรักแต่มีเรื่องราวของความรักที่ไม่สมหวังหึงห่วงกัน
นำมาซึ่งเหตุไปยิงเขาถึงหน้าร้านนะคะคือสามีพระยาคู่หนึ่ง
เขาเลิกรากันไปฝ่ายหญิงหนีไปแต่ฝ่ายชายไม่ยอมเลิก
ก็ยังตามหาอดีตภรรยาอยู่ปรากฏว่าไปเจออดีตภรรยานั่งอยู่ที่หน้าร้านที่เป็นเหมือนแบบ
เป็นอู่ซ่อมอู่ซ่อมรถอะ แต่ไปนั่งอยู่กับผู้ชายที่เป็นช่างที่อู่นี้ รถจักรยานยนต์
เห็นตามตาว่านั่งอยู่กับผู้ชายโอ้โหเอาปืนไปยิงถล่มร้านเลยค่ะ
เอาแต่เลิกกันแล้วไปแล้วใช่เหรอ ก็ผู้ชายไม่อยากเลิกไง
ก็ไม่อยากเลิกอะตามไปเอาปืนไปยิงตำรวจสพมนครปฐมได้รับแจ้งเหตุค่ะ
ว่ามีคนร้ายบุกยิงที่อู่ช่างแมวในอำเภอสนามตำบลสนามจันทร์
อำเภอเมืองนครปฐมนะคะ เป็นอาคารพาณิชย์สองชั้น
ใกล้กับแยกโรงแรมริเวอร์เนี่ยมีปลอกกระสุนค่ะครับ
ไม่ทราบขนาดกระจายเกลื่อนอยู่สิบสองปลอกนะคะ
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิด
จากการสอบถามช่างแมวค่ะนายสัญญาเทศถัน
แมวบอกว่าตอนตีห้าครึ่งที่ผ่านมานั่งกินเหล้ากับเพื่อนอยู่หน้าบ้าน
สี่ห้าคน ซึ่งก็มีนางสาวอ้อมอายุสามสิบปี
นางสาวอ้อมเป็นผู้หญิงที่มาติดพันธุ์ช่างแมว นั่งอยู่ด้วย
ตามภาพนี้เลยทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
ในรถมีผู้ชายนั่งกันมาสองคนค่ะครับ
แล้วก็มาจอดหน้าอู่นะจอดเสร็จปุ๊บผู้ชายที่อยู่ในรถ
ลงมาจากรถแต่ถือปืนพกลงมาด้วยค่ะ
พอนางสาวอ้อมเห็น ก็วิ่งเข้าไปในร้าน
ผู้ชายคนนี้ก็วิ่งตามเข้าไปเอาตัวนางสาวอ้อมไปขึ้นรถ
นี่แล้วก็หลบหนีกันไป แต่ผู้ชายคนนั้นหยิบปืน
แล้วออกมายิงอีกรอบยิงเข้ามาในร้านสิบกว่านัดค่ะ
นี่ค่ะ ยิงเสร็จก็ขึ้นรถก็หนีไปค่ะ
กระสุนปืนที่ตำรวจเก็บได้ในที่เกิดเหตุ ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรนะคะ
ก็ใช้สำหรับปืนในราชการนะคะตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
ครับเหตุการณ์นี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวง
ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนผู้ก่อเหตุก็คือ
นายทาดาโคจรานนท์อายุสามสิบห้าปี
กับเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงนะคะที่ยังไม่รู้ชื่อ
นายทาดาคนนี้ เป็นอดีตสามีของนางสาวอ้อม
ที่ไปนั่งกินเหล้าอยู่หน้าร้านครับ
คู่นี้ค่ะเขาเป็นสามีพระยากันอยู่กินกันมา
มีลูกด้วยกันคนนึงแต่เขาเพิ่งเลิกเขาเพิ่งเลิกกันไป
ฝ่ายชายอะฝ่ายนายทาดาไม่ยอมเลิก ฝ่ายหญิงอะ
ฝ่ายนางสาวอ้อมก็หนีออกมาเลยนายทาดาพยายามตามหาค่ะ
ตามหาอยู่หลายที่จนมารู้ว่านางสาวอ้อม
มาติดพันธุ์อยู่กับช่างแมวนายสัญญา
พอมาเจอว่านางสาวอ้อมนั่งกินเหล้าอยู่กับช่างแมว
แล้วก็เพื่อนผู้ชายของช่างแมวเนี่ยโมโหและหึง
ก็เลยก่อเหตุนี้เราก็เลยให้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะร้านของช่างแมวเนี่ยค่ะ
อยู่ริมถนนนะคะที่อำเภอเมืองนครปฐมเป็นร้านแต่งรถค่ะ
วงการแต่งรถเขารู้จักกันดีช่างแมวเนี่ยเขาดัง
เมื่อช่วงบ่ายตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบร่องรอยกระสุนปืนในร้าน
ภายในร้านมีรอยถูกยิงตามฝาตามกระจกเนี่ยหลายจุดเลยนะคะ
มีปลอกกระสุนตกอยู่สิบสองปลอกนะคะทีมข่าวได้คุยกับพลเมืองดีคนนึง
เธอบอกว่าเธอเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะประมาณตีห้าครึ่ง
ใกล้ใกล้จะหกโมงเช้านี่แหละได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงดังมาก
ได้ยินเสียงคนพูดว่าเอารถมาขู่เหรอก็พูดหยาบหยาบหน่อยนะคะ
ประมาณว่าเนี่ยมาคูเหรอแล้วก็เห็นว่าคนร้ายเอาปืนออกมากราดยิง
เห็นเหตุการณ์คนนี้บอกว่าตกใจรีบกลับเข้าบ้าน
กลับเข้าบ้านไปปุ๊บได้ยินเสียงปืนดังอีกรอบนึงค่ะ
หมายความว่ายิงถึงสองรอบนะคะครับเธอบอกว่าปกติบ้านหลังนี้
ก็จะมีคนมาดื่มเหล้ามาอะไรกันอยู่เป็นประจำผู้หญิงผู้ชายมานั่งกันไม่ขาดสาย
ผู้หญิงที่มานั่งบ้างก็แต่งตัวหวาบวิวบ้างเปิดเพลงเสียงดังกันบ้าง
กินเหล้าตั้งแต่เย็นถึงเช้ามืดอีกวันกันบ้างบางวันมีรถจักรยานยนต์มีรถเก๋ง
มีรถสปอร์ตมาจอดอยู่ริมถนนก็เห็นภาพแบบนี้อยู่บ่อย